อย่างที่บอกไปเนี่ยคุณผู้ชมค่ะว่าช่วงนี้ให้มาซดเกาเหลากันเอาอีกแล้ว
สำหรับคู่หูดูโอคู่นี้โฟร์มดไม่จบไม่สิ้น ตลอดเลยอะ
ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่าเออทะเลาะเบาะแว้งกันก็เคลียร์กันไปจบแล้ว
ล่าสุดมาอีกแล้วนะคะอยู่ก็มีข่าวมาค่ะว่าดูโอรุ่นพี่

เกิดเป็นประเด็นร้อนอีกระลอกแล้วล่ะค่ะ
หลังมีประเด็นศึกเกาเหลานักร้องดูโอ
ในตำนานโปสกลรัฐและมดนับประพัฒน์
จากกรณีที่อดีตพี่สาวคนสนิท
เลิกติดตามอินสตราแกรมส่วนตัวของดูโอรุ่นน้อง

ซดเกาเหลากับมดแบบชัดเจน
ล่าสุดสาวมดก็เผยถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น

แต่ก็เชื่อว่าดูโอรุ่นพี่เขาน่าจะมีเหตุผลส่วนตัว
ส่วนสาเหตุที่เป็นชนวนให้อีกฝ่ายเลิกฟอลโล
เจ้าตัวบอกว่าไม่ทราบเลยจริงว่าเกิดจากอะไร

แล้วก็ไลน์ไปทักทายตามปกติค่ะ

มดยืนยันว่าไม่เคยมีคำนี้ออกจากปาก

ยังคงมีความทรงจำดีกับบทบาทดูโอวัยใส
เป็นการแจ้งเกิดในวงการบันเทิงอีกด้วยล่ะค่ะ
มีหลายคนมาพูดกับเราว่า
เนี่ยพี่เขา unfollow นะเราก็

อะอะเข้าไปดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็คิดมากกว่าค่ะว่า
ถ้าเกิดเขาทำแล้วเขาโอเค
เราก็ไม่อยากว่าอะไรว่าคือว่าเขาตัดสินใจแล้วค่ะ
จริงเนี่ยไม่ได้โทรไปเคลียร์ค่ะ

มีความรู้สึกว่าไม่รู้จะโทรไปทำไม

เข้าใจสื่อแหละว่าเขาก็คงต้องพาดหัวข่าวอะไร

เราเกิดมาจากการเป็นนักร้องดูโอโฟร์มด